คุณผู้ชมครับมาดูนี่นะฮะเรื่องร้อนฉ่าที่เกิดขึ้นในร้านเสริมสวย
ก่อนหน้านี้เคยเกิดขึ้นคนไทยกับคนไทย
ทำผมจนเสร็จแล้วทำสีผมดัดอะไรเสร็จแล้วแล้วไม่จ่ายเงิน
แต่นี้เกิดขึ้นกับเจ้าของร้านซึ่งเป็นคนไทยนะฮะ
แล้วก็นักท่องเที่ยวชาวไต้หวันที่เขามาทำผมในร้านแห่งนี้
ปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคุณคือนักท่องเที่ยวเข้ามาสองคนนะฮะคนหนึ่งอะ
ผู้หญิงคนหนึ่งทำผมเสร็จเรียบร้อยแล้วไอผมทำอะไรเรียบร้อยแล้วเสร็จ
แต่อีกคนนึงกำลังจะสระผมแล้วเขาก็นอนให้สระผม
ปรากฏว่าน้ำเนี่ยเย็นตัวนักท่องเที่ยวไต้หวันเขาก็ถามไม่มีน้ำอุ่นให้สระเหรอ เออ ค่ะ
แล้วก็บอกเกาเนี่ยเจ็บไปหน่อยก็เลยไม่ทำแล้ว
ขึ้นมาทั้งเปียกหัวเปียกงั้นบอกว่าฉันไม่ขอจ่ายตังค์นะ

เจ้าของร้านเสริมสวยบอกอยู่ได้โอเคอยู่ไม่จ่ายตังค์
แต่เพื่อนอีกคนที่ทำเสร็จไปแล้วเพื่อนอีกคนบอกว่าฉันก็ไม่ขอจ่ายตังค์นะ
เพราะน้ำที่สระก็น้ำเดียวกันฉันก็เย็นเหมือนกัน

แต่ทำผมเสร็จไปแล้วนะ
เจ้าของร้านบอกไม่ได้อยู่ต้องจ่ายตังค์กลายเป็นสิ่งที่ถกเถียงกันนะฮะ
คุณผู้ชมครับไปดูหน่อยไปดูหน่อยเขาเถียงกันอะไรฮะ
อยู่เสร็จอยู่โดนดูมั้ย
To pay. You วันนี้มานี่ You said you don't know to pay. เอาพี่แจ็คหมดแล้ว

แล้วก็ไม่ยอมจ่ายตังค์คนจีนนะคะ

ใครก็ได้เรียกตำรวจอาสา
นี่แหละครับก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นี้นะ
ก่อนที่จะมีการปัดโทรศัพท์ตกเนี่ยนะ
เป็นการถกเถียงกันอยู่เกือบสิบกว่านาที

เถียงกันทั้งสามภาษาเลยครับ
ไทยจีนภาษาอังกฤษ

อะไรอย่างนี้แล้วภาษามือสื่อสารกันนะครับ

ในคลิปเป็นภาพเหตุการณ์สองสาวไต้หวันหลังทำผมเสร็จแล้ว

อ้างว่าน้ำสระผมมันเย็นไปหน่อย
จึงไม่ทำผมต่อเห็นไหมผมสาวเสื้อดำเนี่ย
เปียกอยู่แต่ผมสาวเสื้อขาวเนี่ย
ใดเสร็จเรียบร้อยสวยงามแล้วนะครับ
ทางพนักงานร้านทำผม
เขาจึงยอมให้ผู้หญิงเสื้อดำเนี่ย

ฉันไม่จ่ายตังค์นะน้ำมันเย็นแล้วคุณเก่าไม่ดี
นะครับแต่ปรากฏว่าผู้หญิงเสื้อขาวเขาบอก
เขาก็ไม่จ่ายตังค์ด้วยได้ไหมจะไม่จ่ายด้วย

ฉันลดให้ได้สามร้อยห้าสิบบาทเหลือสองร้อยห้าสิบบาทได้
จนกระทั่งมีช่วงเวลาปิดร้านด้วยนะคุณ

คือเจ้าของร้าน ออกมาจากร้านเลยแล้วบอกปิดไฟ

ถ้าจะอยู่ก็อยู่ในนั้นเลยไม่เปย์ก็อยู่ในนั้นเลย
ปิดไฟแล้วปิดไฟแป๊บหนึ่ง
เสร็จแล้วก็กลับเข้าไปเถียงกันต่อนะฮะ
สุดท้ายแล้วในคลิปหญิงไต้หวันเสื้อขาวยอมจ่ายเงิน สองร้อยห้าสิบ บาท

เรื่องนี้หลายคนที่ดูก็โอเคเจอเหตุการณ์แบบนี้
เพื่อความยุติธรรมก็ต้องเรียกร้องให้จ่ายเงิน
แต่บางคนที่ดูแล้วก็สะเทือนใจนิดหนึ่ง
เรื่องของคือเขาเป็นนักท่องเที่ยว

เราก็เผยแพร่ได้เขาก็เผยแพร่ได้
ตอนนี้หลายคนเป็นห่วงว่าจะยังไงต่อนะครับ
หลังจากคลิปต้นเรื่องถูกเผยแพร่ออกไปแล้ว

มาโพสต์แสดงความเห็นในเชิงขอโทษแทนสองสาวในคลิป
พร้อมกล่าวว่าจริงแล้วชาวไต้หวันส่วนใหญ่

และคนไต้หวันรู้สึกอับอายอย่างมาก
กับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อเช้าเนี่ยคุณผู้ชมส่งไลน์เข้ามาเรื่องนี้เหมือนกัน ส่งหน้าเฟซเข้ามาเรื่องนี้เหมือนกัน บอกว่าที่ไต้หวันเนี่ยข่าวนี้ก็ดังมากพอสมควรนะครับ แต่กระแสเรื่องนี้ก็พลิกกลับอีกด้านหนึ่งเหมือนกัน เป็นการตำหนิพฤติกรรมร้านทำผมของไทย เมื่อหญิงสาว อืม

เธอเป็นผู้ประกาศข่าวของสถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่งในไต้หวัน
จึงมีชาวไต้หวันกดไลค์และติดตามเธออยู่จำนวนมาก
เมื่อกลายเป็นเรื่องดราม่าระดับชาตินะ
ทำคลิปแปลภาษาที่ผู้ประกาศสาวชาวไต้หวันและเพื่อนสื่อสารกัน

ผู้หญิงสองคนนี้เขาคุยกันเองด้วยภาษาจีนภาษาไต้หวันด้วย

ว่าอะไรบ้างฟังหน่อยฮะเราจะได้เข้าใจไปพร้อมกันนะครับ

เมื่อคืนได้มีดราม่าที่ดังมากเกิดขึ้น

ไปสระผมแล้วก็ไม่ยอมจ่ายตังค์

ที่ช่วยให้ทั้งสองฝ่ายเข้าใจกัน

คือตอนที่เขาไม่ชอบว่าน้ำมันเย็น

แต่เนี่ยทำแล้วเสร็จแล้ว
แล้วค่อยบอกว่าไม่พอใจไม่จ่ายตังค์

เพราะว่าไต้หวันมีวัฒนธรรมแบบนี้
พอเราไปกินข้าวที่ร้านอาหาร
หรือว่าไปสับผมที่ร้านสับผม
แล้วก็ถ้าเราไม่พอใจบริการที่เขาให้อะ

เพราะว่าอันนี้คือวัฒนธรรมไต้หวัน

แล้วก็บอกทางร้านทางร้านแม่ค้า
หรือว่าพ่อค้าก็จะออกมาขอโทษด้วย

คือเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันเป็นวัฒนธรรมต่างกัน
ทำให้ดราม่านี้เกิดขึ้นนะครับ
นี่แหละครับเขาก็แปลให้ฟัง

คือถ้าไม่พอใจกับการบริการ
ก็สามารถที่จะปฏิเสธจะจ่ายเงินให้

ทั้งสองฝ่ายเข้าใจกันแล้ว

เข้าใจกันเรียบร้อยแล้วนะฮะ

เจ้าหน้าที่สถานทูตไต้หวันประจำประเทศไทย

เจ้าของร้านตัดผมมอบ
ตุ่นตุ๊กตาให้กันและกัน

ทางเจ้าของร้านทำผมก็บอกว่า
ฉันก็ขอโทษสำหรับความใจร้อน
และการให้บริการที่ไม่เต็มร้อย
จนเกิดการเข้าใจผิดกันขึ้น

ที่แตกต่างกันแต่สาเหตุสำคัญที่สุด

วัฒนธรรมนะครับเพราะว่าในโลกโซเชียล
หลังจากคลิปนี้เผยแพร่ออกไปนะ

เราก็มองในฝั่งของเรา
เราก็ด่าเขาเยอะพอสมควร

ไต้หวันเขาก็ด่าคนไทยเหมือนกัน
ด้านของการให้บริการนะครับ

เราเข้าใจเลยฟังแล้วเออใช่

ต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันแล้วก็อย่างที่แต่ก่อนหน้านี้
ที่มีพฤติกรรมของชาวจีนที่เข้ามาบ้านเราเนี่ย

เป็นเล่มพฤติกรรมการเรียนรู้วัฒนธรรมของประเทศต่าง
ก็คล้ายกับการที่เวลาเราไปเที่ยวญี่ปุ่น

เหมาะสมกับวัฒนธรรมของเขาเราก็มีเหมือนกัน
เดินขึ้นบันไดเลื่อนชิดขวาอะไรอย่างนี้นะ

ต้อนรับนักท่องเที่ยวให้ดีนะครับ